คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องที่เราชวนคุยกันไว้
ตายแล้วฟื้นท่านเชื่อหรือไม่อย่างไร
หรือเคยมีใครบอกเล่าให้ฟังเจอกับตัวเองเข้ามาเนี่ย

คุณยายท่านนี้ครับนี่ฮะเสื้อเขียวคุณยายท่านนี้
คุณยายชื่อยายเลื่อนนามสกุลฉุนเชื้ออายุแปดสิบสองปีแล้ว
ลูกหลานบอกว่าโอ้โหนี่ฟื้นกลับมาดูแข็งแรงกว่าเดิมอีก
ใช่ตอนแรกป่วยนอนโรงพยาบาลเจ็ดวัน
ใช่ นี่เห็นไหม

โชว์เลยแถวบ้านเรียกโชว์เก่า

คุณยายเนี่ยอยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อของคุณยายคุณยายเลื่อนก็คือว่า
ตายแล้วฟื้นแล้วก็กลับมามีสุขภาพแข็งแรงกว่าเดิมอีกนะครับ
บ้านอยู่ที่บ้านหนองน้ำขุ่นตะบลหนองบัวอำเภอประคำจังหวัดบุรีลำนะครับ
คุณยายเดินเหินสะดวกคล่องแคล่วนะขุดดินดายย่าได้หมดนะครับ
เมื่อสองสัปดาห์ก่อน ยายเลื่อนเข้าไปเก็บผักในสวน
จะเอาไปขายที่ตลาดใกล้บ้านทำแบบนี้ทุกวัน
พอเก็บผักเสร็จ ไปอาบน้ำแล้วเป็นลมหมดสติหมดสติไปเลยนะ
ลูกหลานต้องพาส่งโรงพยาบาลประคำแล้วก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ปรากฏว่าคุณยายเลื่อนไม่รู้สึกตัวเลยแพทย์ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
นอนรักษาตัวอยู่เกือบหนึ่งสัปดาห์ ถึงขั้นที่หมอเนี่ยบอกญาติว่าทำใจนะ
เพราะว่าร่างกายของยายเลื่อนไม่ตอบสนองการรักษาเลย
แต่ลูกหลานนะยังไม่ถอดนะคุณเดี๋ยวมาสอนบอกขอยื้อก่อนขอยื้อให้ถึงที่สุด
ไม่ให้ถอดเครื่องช่วยหายใจจนครบเจ็ดวันอยู่ดียายเลื่อนฟื้นขึ้นมาฮะ
แล้วก็บอกกับลูกหลานว่า อยากลุกนั่ง ลูกหลานบอกนอนไปเจ็ดวันไม่รู้สึกตัว
ใส่เครื่องช่วยหายใจฟื้นขึ้นมาบอกเอออยากลุกนั่งขอนั่งหน่อย
สร้างความประหลาดใจให้กับหมอแพทย์พยาบาลแบบลูกหลานที่มาเฝ้าแบบโอ้โห ตกใจมาก
ว่าจะฟื้นขึ้นมาแล้วอยู่ดีเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแข็งแรงขึ้นมาเลย
เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นปฏิหารที่แบบชาวบ้านบอกโอ้โหมันเหลือเชื่อ
ไม่รู้จะหาคำตอบยังไงนะแต่ก็ดีใจแหละที่ยายเลื่อนฟื้นกลับมา
แล้วก็ดูแข็งแรงกว่าเดิมด้วยหลังออกจากโรงพยาบาลก็กลับมาบ้าน
ไม่มีทีท่าเหมือนกับคนป่วยอะไรเลยยังดูแข็งแรงกว่าเดิมด้วย
เก็บผักขายทำทุกอย่างเหมือนปกติ ลูกหลานก็เลยถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะแม่นะ ยายเลื่อนบอกว่าช่วงที่นอนรักษาตัวเนี่ยนะ
มีคนพาเดินไปยังสถานที่แห่งหนึ่งคล้ายกับเมืองโบราณ
ตามคำบอกเล่าของยายเลื่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เราทำเป็นกราฟิกสวรรค์ให้ดูเลยใช่ไหม
ใช่ถามยายเลื่อนมาแล้วยายเลื่อนบอกอย่างนี้เลย
ภาพเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยเขมสอนยายไปเจอมาอย่างนี้เลย
นี่มีคนพาเดินไปสถานที่แห่งหนึ่งคล้ายกับเมืองโบราณ
ไปเจอพวกข้าวของที่เคยทำบุญใส่บาทเอาไว้
ของเหล่านี้เราเคยทำบุญใส่บาททั้งนั้นเลย

เลื่อนบอกว่าช่วงที่ตัวเองกำลังหมดสติ

มีคนพาไปแบบสถานที่สวยงามเหมือนบนสวรรค์
มีพระมีเทวดามีนางรำมากมาย
มีของต่างที่ตัวเองทำบุญตั้งแต่ตอนมีชีวิต
เขาแบบมันอยู่ที่นี่หมดเลยเขาเก็บไว้ดีมาก
แล้วสิ่งที่ยายเลื่อนบอกว่าได้เจอเนี่ย
บอกเลยเขาบอกว่าผิดนามสกุลให้เอาไปคืนซะว่ะส่งไปคืนไปคืนเร็วเร็วเร็ว
ครับแล้วแล้วตอนนั้นจะจะรู้สึกยังไงบ้างตกใจไหมว่า ไม่ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไร
ไม่รู้ว่าว่าเขาเรียกไปทำไมแล้วแล้วมันผิดนามสกุลนะ ผิดนามสกุลแล้วก็ให้ส่งกลับให้เร็วเร็วเร็ว
ทีนี้ค่ะลูกคนเล็กของคุณยายนะคะนายเกียรติยศฉุนเชื้ออายุสี่สิบห้าปี
ครับ ดูเป็นผู้หญิงนะคะเขาเป็นสาวประเภทสองนะอ๋อครับเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนพาแม่ไปโรงพยาบาล
แม่ร้องเอะอะโวยวายใหญ่เลยอะ แล้วก็อ่อนแรงไม่รู้สึกตัวใส่เครื่องช่วยหายใจเลยนะคะ
แล้วนอนอยู่แบบอาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันฟื้นขึ้นมาก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
พอแม่ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บมาอยู่บ้านปั๊บแข็งแรงมากอย่างที่เห็น
ขุดดินเก็บผักขายทำงานได้แบบปกติมากลูกบอกงงเลย
ครับ นี่น่าจะเชื่อเพราะว่าครั้งแรกที่พากลับมานะ
ครั้งแรกที่พากลับมาถามว่าแม่ที่หายไปนะแม่ไปอยู่ตรงไหน
ครับ แม่ก็บอกว่าแม่ไปเที่ยว ครับ เลยถามว่าแม่ไปเที่ยวที่ไหนลองเล่าให้ฟังสิ
แกก็บอกว่าแกก็ไปเที่ยวสวนดอกไม้อะไรตรงไหนแกก็ไม่รู้
แล้วก็ไปเจอพวกสิ่งของที่เคยทำบุญทำกฐินอะไรไว้อย่างเงี้ยเลยว่าเออเรา ครับอืม
การทำบุญของเราเนี่ยถึงใช่ไหมถ้าฟังจากยายเลื่อนนะ
ใช่ เพราะว่าเห็นของที่ทำบุญอยู่บนสวรรค์นะสิ่งของ
ใช่อยู่ตรงนั้นหมดเลย ค่ะลูกก็เลยบอกว่าปฏิหารจริงจริง
ถูกต้อง คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเรื่องนี้
บอกว่าเชื่อนะเรื่องของการตายแล้วฟื้นคือมีพวกสารคดีนักวิชาการ
เขาก็ศึกษาอย่างจริงจังก็มีเยอะนะเรื่องนี้
แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณเขียนมาสอนต้องจำไว้ให้แม่นเลยนะ
บอกนามสกุลเดิมนะ เขมสอนหนูขาว อืม ค่ะ
ก็ไม่มีโอกาสเปลี่ยนนามสกุลมั้งคะก็คงนามสกุลนี้ไปเรื่อยๆค่ะ